ไปติดอยู่คุณผู้ชมที่สุราชติดอยู่สองวันก็ต้องร้อนถึงกู้ภัยไปช่วย
สิครับเพราะว่าคือท้องอ่อนเนี่ยตัวก็หนักท้องก็หนักนะเป็นโครนก็
จริงแล้วเนี่ยชุดนี้เขาเป็นชุดจับจราเข้นะ

ใช่ก็เข้าไปช่วยเหลือแม่วัวท้องสองเดือน
แบบนี้มานานกว่าสองวันแล้วนะโดยที่รถยกนั้นไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าคือ มันเป็น
ดินแบบซุดอย่างนี้ขี้เลนขี้ตมอย่างนี้รถยกก็เข้าไปไม่ได้
ก็ต้องใช้แรงกู้ภัยกว่าสิบคนช่วยกัน
ไปมัดไปลากแม่วัวขึ้นมาบนฝั่ง
สุดท้ายก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

ก็ใช้เวลาการช่วยแม่วัวสักครึ่งชั่วโมงได้
ช่วงหน้าแรงอากาศมันก็ร้อนไงก็ต้องพาวัวไปกินน้ำในคลองมะขามเตี้ย
แต่ว่าวัวตัวเมียอายุหกเจ็ดปีตัวนี้กำลังท้องอ่อนสองเดือน
กลับไปติดแอ่งโครนตั้งแต่ช่วงสิบโมงของวันพุธแล้วอะครับ
พุธที่แปดนะฮะเดินขึ้นมาไม่ได้
เนี่ยก็ติดกันมาหลายวันนะก็ต้องเอาญาติมาป้อนให้กิน
แล้วคิดว่ามันจะหลุดออกมาเองได้แต่ว่าเช้าวันที่เก้า
วัวกลับถลายลื่นลงไปลึกลงไปอีกเพราะว่าอะไร
ฝนมันตกลงมาดินมันลื่นก็ยิ่งขึ้นไม่ได้ก็ยิ่งแบบจมโครนลึกไปอีก
ก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยนำมาช่วยดึงแม่วัวขึ้นไป
จากแอ่งโครนนี้สุดท้ายก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ